ไปดูนาทีช่วยชีวิตสาวใต้ที่น้อยใจแฟนแล้วก็หนีไปกินยาตายเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้เรื่องนี้เขาก็แชร์ในโลกโซเชียลกันเยอะ
เพราะฉะนั้นไปดูนาทีช่วยชีวิตนี้กันก่อนค่ะแล้วค่อยมาติดตามเหตุการณ์นะคะ
โอ้ยยังยังยังโอเคเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วอุ้มอุ้ม.

เนี่ยค่ะทั้งตำรวจนะคะแล้วก็ญาติมาช่วยกัน

ท้ายที่สุดแล้วตอนนี้พ้นจากขีดอันตรายนะคะ
แต่เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นมันก็มีที่มาที่ไป
จังหวัดกาญจนบุรีนะคะหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนกินยาตายที่ต้องการจะฆ่าตัวตายที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะคะ
ตำรวจทราบเรื่องก็มาถึงที่
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นช่วงสิบโมงครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ
นายเจริญพงศ์บุญชูวงมีอาชีพรับจ้างไปแจ้งความนะคะ
บอกว่านางสาววิพาพรอินปอยอายุยี่สิบสามปีซึ่งเป็นแฟนสาวเนี่ย
ก่อนหน้านี้นะเขามีปัญหากันทะเลาะกันมีปากมีเสียง
แฟนสาวก็วิ่งออกจากบ้านเช่าในซอยแปดเขตเทศบาลวังกะตำบลหนองลู
หนีออกไปแบบนั้นแล้วก็โทรมาบอกกับแม่ที่อยู่สุราชธานีบอกว่า
ทะเลาะกับแฟนไม่ไหวแล้วตอนนี้ก็เลยหนีมาอยู่ที่รีสอร์ท
ในตัวเมืองสังขระบุรีแล้วก็ล่ำราแม่บอกว่าจะกินยาตาย
พอเท่านั้นแหละแม่ก็เลยโทรมาบอกแฟนนะคะ
ก็เลยได้เข้าแจ้งความกับตำรวจให้ช่วยติดตามหาอย่างเร่งด่วนเลย
หลังจากที่ตำรวจทราบเรื่องตำรวจทั้งสายตรวจสายสืบ
ก็เร่งระดมกำลังลงพื้นที่ติดตามหาใช้เวลากว่าหกชั่วโมงนะคะ
ตรวจสอบทุกรีสอร์ทแต่ก็ยังไม่พบ จนเกือบห้าโมงเย็นค่ะ
ร้อยตำรวจเอกธนศักดิ์โอภาสรองสารวัตรปราบ ปรามส ภ.ไหวไหม สังขละบุรี
พร้อมกับดาบตำรวจเพลินชูโฉมผู้บังคับหมู่งานปราบรามสพสังขลาบุรี
ก็ติดตามแกะรอยจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ก็พบว่านางสาววิพาพรออกจากบ้านไปแล้วก็ไปที่ร้านขายยาในตลาด
จากนั้นก็ว่าจ้างจักรยานยนต์รับจ้างไปส่งที่จุดชมวิว
ของเทศบาลตะมนต์วังกะหมู่สามตำบลหนองลูเนี่ยค่ะค่อยๆตามจากกล้องวงจรปิดนี้ไป
ก็พอได้ข้อมูลนี้แล้วนะคะก็เลยเดินทางไปพร้อมกับนายเจริญพงศ์บุญชูวงศ
ซึ่งเป็นแฟนของผู้ที่เกาะเหตุเนี่ยนะคะไปถึงจุดชมวิวก็ไปพบกับร่างของนางสาววิพาพร
นอนหมดสติในสภาพน้ำลายฟูมปากข้างตัวเนี่ยก็มีขวดยาพาราเซตามอลตกอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบช่วยกันนำร่างที่หมดสติเนี่ยนำส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้เธอก็ได้รับการดูแลจนพ้นขีดอันตรายแล้วก็ปลอดภัยแล้วนะคะ
ส่วนข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่เกาะเหตุนั้นแฟนนุ่มก็
บอกว่าแฟนสาวเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้า
แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยคิดผูกคอตายมาก่อนแล้วด้วยนะคะ
โชคดีเหตุการณ์นี้ก็ช่วยได้ทันนะครับ